ที่ท่านติดตามกันอยู่ก่อนนะครับเรื่องของแม่มณีนะ
แม่มณีหรือว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวทชื่อเล่นชื่อเดียนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับแฟนนุ่มวัยยี่สิบปี
ที่ห้องพักในอาคารหลังหนึ่งที่สัตหีบชนบุรีหนีไปกบดานอยู่ที่นั่น
แล้วก็คุมตัวมาที่สพเมืองอุดรธานีเจ้าของคดีเธอเป็นคนอุดรธานี
ก็เลยถูกแจ้งความไว้ที่นั่นเยอะคนที่ไปเล่นแชร์แม่มณีนะครับ
วันนี้เนี่ย แม่มณีนะออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ใช่ค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยว่าไม่ผิดอะไรไม่ขอโทษ
แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนพร้อมที่จะสู้คดี
ไม่ได้โกงด้วยเพียงแต่ยังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเท่านั้น
แต่แฟนนุ่มแม่มณีนี่บอกว่าผมไม่เกี่ยวเลยฮะ

พอสอบปากคำแฟนหนุ่มบอกผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สพเมืองอุดรธานี นางสาววันธนีกับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่านายเมธีชินภาวัยยี่สิบปี
ถูกคุมตัวอยู่ที่นี่นะครับที่ห้องคุมขังของสพเมืองอุดรธานี

จนกว่านู้นแหละจะเสร็จขั้นตอนการสอบปากคำส่งฝากขังที่ศาลเนี่ยนะครับ

รอฟังว่าศาลท่านจะให้ประกันหรือเปล่า
นี่คือบรรยากาศที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
นักข่าวก็ไปกันเยอะ นะ ใช่ค่ะ

คงต้องมีการเอาตัวมาสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมอย่างแน่นอน
แต่มีคำถามว่าเออแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ที่ถูกคุมตัวมาถึงเนี่ยถูกจับได้ที่
สัตหีบชนบุรีถูกนำตัวส่งมาที่
สพเมืองอุดรธานี ต้องนอนใน
ห้องคุมขังของสถานีตำรวจคืนแรก
เป็นยังไงกันบ้าง อืมแน่นอนก็ต้องแยกชายหญิง
แยกกันนะครับแล้วก็ความรู้สึกอารมณ์
ต่างกันเลยนะคะ แม่มณีกับแฟนนุ่มเนี่ย โอ้โห
ความรู้สึกหลังห้องขังเนี่ยมันต่างกันมาก
ตามรายงานที่ออกมาบอกว่าคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยนะฮะสองคนนี้อ่าตามรายงานเนี่ย
บอกว่านางสาววันธนีกับนายเมธีนะครับ
เมื่อคืนนี้หลังจากที่ถูกนำตัวมาส่งที่
สพเมืองอุดรธานีมีการสอบปากคำเบื้องต้น
ทำขั้นตอนอะไรต่างแล้วเนี่ยนะครับ
ก้าวแรกเลยนะที่แม่มณีแล้วก็นายเมธีเข้าสู่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ

ตกใจเพราะว่าไม่เคยถูกจับกลุ่ม
แล้วก็ต้องไปอยู่ในห้องคุมขังแบบนี้มาก่อน
แต่พอเข้าห้องคุมขังไปแล้วนะเอาในฝั่งของผู้หญิงก่อน
นางสาววันธนีหรือแม่มณีเนี่ย ตามรายงานบอกว่าหัวเราะ

ยิ้มได้แล้วคุยกับผู้ต้องหาหญิงคนอื่นที่อยู่ในห้องคุมขัง
ชวนเขาคุยด้วยดูข่าวไหมรู้จักเราไหม
ถูกจับข้อหาอะไรล่ะนี่
มีทักทายนะครับแนะนำตัวเองว่าเนี่ย นี่เราคือแม่มณีนะ เคย เห็นข่าวกันไหม

ไม่รู้ว่าถามหรือเปล่าได้เล่นแชร์ไว้ด้วยหรือเปล่า อาจจะทำถามอยู่หรือเปล่า
ก็นี่แหละครับมีการหัวเราะพูดคุยกันถูกคอตลอดทั้งคืนนี่แสดงว่าไม่เครียด
ขณะที่นายเมธีสามีของแม่มณีนะครับ แน่นอนว่าต้องถูกแยกไปคนละห้องคุมขังนะฮะ
อาการเนี่ยแตกต่างไปเลย เจ้าหน้าที่บอกว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงด้วย
ไม่หัวเราะไม่พูดคุยกับใครทั้งสิ้น อยู่ในอาการแบบเครียดจัด
แล้วก็บ่นกับตำรวจที่ทำหน้าที่ในการดูแลห้องคุมขังบอกว่าโอ้โหเซ็ง
นี่ฮะนายเมธีนะ ไม่เคยอยู่ในที่แบบนี้มาก่อน ถึงขั้นเซ็งนะครับ ค่ะ
ในระหว่างที่มีการ เดินผ่านไปผ่านมาเพื่อควบคุมตัวไปตามจุดต่าง
ของสพเมืองอุดรธานีเนี่ยนักข่าวพยายามถามนางสาววันธนีนะ
เออบอกว่าอยากจะขอโทษกับผู้เสียหายไหมอืมผู้ที่เขาออกมาแจ้งความกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เฉพาะที่ ดี เอส ไอ เนี่ยบอกเป็น ห้าพัน คน แจ้งยอดความเสียหายไว้เป็นพันล้านเนี่ย
แม่มณีบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องขอโทษใครนะฮะแถมยังบอกว่านักข่าวนี่แหละ
ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายนะสื่อเนี่ยรู้ดีทุกเรื่อง
จะฟ้องเป็นรายคนเลย โอ้โหนี่บอกอย่างนี้เลย นี่ฮะ ค่ะ อืม

คือวันนี้ค่ะจะเป็นช่วงจังหวะที่ตำรวจควบคุมตัวแม่มณีออกจากห้องคุมขัง

แล้วแม่มณีคือเปิดใจกับสื่อเลยนะคะ
สื่อก็ไปรอกันเยอะอย่างที่เห็นภาพเนี่ยค่ะ

ตอนนี้บัญชีทรัพย์สินของตัวเองโดนอายัดอยู่
ขอรอเคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อน
ถ้าประกันตัวได้จะไปเคลียร์กับทุกคนแน่นอน
ยืนยันว่าไม่ได้โกง

ที่ไปเจอตัวเองอยู่กับแฟนที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าไปเซ็นใบแต่งตั้งและมอบอำนาจทนายความ
แล้วก็ย้ำเลยว่าไม่ได้หนีนะ
ไปสองวันตำรวจก็มาที่บ้านคุณป้าแล้ว
ยืนยันว่าไม่เคยชวนให้แม่ขายไปหาลูกขายมา
แล้วก็จะได้รับค่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าค่าน้ำลายเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่ามันเป็นความโลภที่ทุกคนอยากได้เปอร์เซ็นต์จากแม่ขาย
แล้วก็ไปยุโยงให้ลูกข่ายมาแจ้งความ
แล้วก็ย้ำอยู่ตลอดนะว่าไม่ได้โกงไม่ได้หนี
อันนี้ย้ำบ่อยเลยค่ะลองฟังเสียงดูค่ะ
บุรีอะค่ะ ทำไมอะคะใครโดนฟ้องญาติบ้านญาติอะค่ะใครโดนฟ้อง อ่าค่ะค่ะญาติเขาก็โดนดำเนินคดีด้วยเป็นห่วงเขาไหมคะ
เห็นตำรวจที่สพภูตาหลวงอะค่ะเขา

มะนาวก็ไม่จำเป็นใช่ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สถานีตำรวจใช่ไหมเพราะว่าตำรวจเขาก็ต้องพาไปสอบปากคำ
ทำขั้นตอนต่างแล้วก็เข้าห้องควบคุมตัว
แต่มันมีช่วงจังหวัดตรงนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอะเลย
คือเมื่อกี้นักข่าวก็ตะโกนถามตะโกนถามเธอก็ตอบมาอย่างที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้
แต่นี่คือสัมภาษณ์ตรง หน้าโรงพัก อ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ค่ะ ค่ะ หนูไม่โกง ถ้าหนูโกงหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้ายพี่ จนหนูไปเสม็ดหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้าย ถ้าหนึ่งเดียประกันตัวได้ แล้วก็ทรัพย์สินที่ขึ้นไปปอสหรือว่าไปเคลียร์กับทางหน่วยงานทั้งหมดนะคะ
เดียจะทรัพย์สินตรงเนี้ยเดียทยอยให้ทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงทุกคนได้แต่ แต่เดียจะบอกเลยนะคะว่าส่วนของตัวแม่ข่ายคุณเป็นแม่ข่ายคุณต้องดูแลลูกข่ายคุณด้วยไม่ใช่คุณจะโยนขี้เราแล้วเรามั่นใจได้ไงอยากอยากฝากอะไรถึงผู้ เสียหาย บ้างไหมอืม
แม่ข่ายคุณให้เราเต็มที่ คุณอาจจะหมุนก็ได้อะอันนี้อันนี้พูดให้คิดนะคะว่าแม่ข่ายคำว่าแม่ข่ายคุณอะ
สมมติคนฝากคุณห้าล้าน คุณให้เดียสองล้าน

ถ้าคุณเอาเงินตรงนั้นไปหมุนทำไงอะเราก็กลายเป็นคนแบบ ไม่มีตรงนี้
ได้พูดว่าขอบคุณพี่นักข่าวทุกคนที่ ให้โอกาสได้พูด

จับกลุ่มเนี่ยเป็นการนั่งคุยตำรวจคุยเลยเพราะเราตกลงกับอ่า
ทางทนายแล้วว่าสี่วันเรามอบตัวแน่นอน ค่ะ คุณคุณเดียครับ เรื่อง
เรื่องนี้เนี่ยพวกแม่ขายก็เป็นตัวสำคัญถูกต้องไหม เดียไม่รู้
ว่าทางกฎหมายคำว่าแม่ไข่กับลูกไข่มันคืออะไรนะคะแต่ว่าเดีย
รู้แค่ว่าแม่ขายจะมาโยนให้ทั้งหมดว่าไปแจ้งความจับแม่มณีเลย
ทั้งที่สลิปเขาโอนให้แม่ขายไม่ได้โอนให้เดียถูกไหมเขาโอน
พี่เป็นลูกไข่โอนให้แม่ไข่แต่คุณบอกว่าแจ้งความจับเดียดีกว่า
ทุกคนเนี่ยเรียกว่าหนึ่งไม่ได้ว่านะคะความโลภที่เขาอยากจะได้
เปอร์เซ็นต์เขาก็สมมุติอยากให้เก้าร้อยสามสิบเขาก็บอกว่า
เขาจะให้ อ่าห้าร้อยเพื่อกินเองสี่ร้อยสามสิบเนี่ย
พอผลวิตกกังวลที่ว่าเดียโดนอายัดบัญชีแล้วเขาไม่ได้เงิน
กลายเป็นว่าเขาบอกให้ทุกคนมาแจ้งความจับเดียค่ะ
เขาบอกให้ลูกขายเขาอะแม่ขายตัวแม่ขายเนี่ยบอกว่าให้แจ้งความจับเดีย ว่า คนเราอะถ้ารถอะไม่เอาหรอกพี่โรงแรมดีกว่าถูกหนึ่งเมา กันอะว่า ว่าเรากับดาราคนหนึ่งสัมพันธ์ถึงเบียร์อะไรไหม
คือเดียหรือแม่มณีเนี่ยคือ ตอบทุกคำถาม ที่นักข่าว ถาม เลยนะคะ ไม่โอนจ่ายเป็นสุดท้ายเอง ก็ ไม่ สนใจว่าจะ
คำถามสุดท้ายเนี่ยนักข่าวถามไปว่าเอ๊ะมีข่าว
แม่มณีกับพระเอกดังกินกันบนรถขออภัยเขาใช้คำนี้จริง
เดียก็เลยตอบไปว่าโอ้โหไปเปิดโรงแรมดีกว่าไหมที่จะไปแบบบนรถ
แล้วนักข่าวก็ถามเพิ่มนะคะว่ากรณีที่มีข่าวตั้งแต่แรกอะค่ะ
ว่าเห็นรถหรูสีเหลืองของแม่มณีหรือของเดียที่ขับผ่านด่านเก็บเงิน
ใช่เดียหรือแม่มณีเป็นคนขับเพื่อตั้งใจจะหลบหนียังไงไหม

ใช่ค่ะแม่มณียืนยันว่ารถคันนั้นน่ะเป็นรถเขาจริงนะคะ
แต่เขาไม่ได้ขับเป็นคนอื่นเอาไปขับ
คือถ้าฟังจากที่เธอให้สัมภาษณ์ตรงนี้นะคนที่เป็นแม่ข่ายของแชร์ลูกโซ่แม่มณีเนี่ย
รู้ไว้เลยนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะบอกว่า เป็นแม่ขายให้หักเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหายแต่เดียหรือแม่มณีบอกว่าคุณก็ต้องรับผิดชอบ
คุณก็โลภแล้วคุณก็ไปหาลูกทีมลูกทีมของคุณแล้วก็หักเปอร์เซ็นหักคิวกันถึงเวลา
ตอนนี้คุณจะมาโยนจะมาโยนขี้ให้ฉันคนเดียวได้ยังไงแม่มณีบอกว่าอย่างนี้
ใช่เพราะแม่มณีบอกว่าลูกข่ายโอนเงินเนี่ยไม่ได้โอนเงินให้แม่มณี
ลูกขายโอนเงินโอนเงินให้แม่ขายดังนั้นสลิปการโอนเงินมันเป็นหลักฐานสำคัญ
จะไปเอาผิดก็ต้องไปเอาผิดแม่ขายด้วยไม่ใช่มาโยนที่แม่มณีคนเดียว
อันนี้ที่แม่มณีให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วคนที่เป็นแม่ข่ายเอาเงินจากลูกทีมมา
หรือว่าไปฟ้องที่หน่วยงานไหนแล้วดูว่าคุณแจ้งยอดเอาไว้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
คุณได้คืนแล้วยังเหลือเท่าไหร่เนี่ยใครไปแจ้งต้องเอาให้ตามจริงนะฮะอืม
ส่วนนี้คือภาพที่วันนี้ มีทนายความของแม่มณีแล้วก็สามีเนี่ย
มาจากกรุงเทพนะครับมาติดต่อขอเข้าเยี่ยม แต่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี ไม่อยู่นะฮะ
ไม่ได้เจอกันนะครับก็เลยได้แต่รออยู่ด้านนอกเท่านั้นนะครับ
วันนี้มีการนำตัวออกมาสอบปากคำนะฮะสำหรับ นางสาววันธนีกับนายเมธีสามีเนี่ย
แต่ว่าเอานายเมธีออกมาคนเดียวทั้งสองคนถูกแจ้งสามข้อหานะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการช่อกงประชาชนแล้วก็ผิดพรบคอมด้วย
นายเมธีวันนี้เจ้าหน้าที่นำตัวออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ระหว่างที่นำตัวออกมานะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
นักข่าวก็พยายามสอบถามว่าเอออยากจะพูดอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ปรากฏว่านายเมธีบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นายเมธีให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนี้นะที่ให้ปากคำนะ
บอกว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ให้ร่วมลงทุนออมเงินเงินออมในลักษณะแชร์ลูกโซ่กับเดียเลย
ผมไม่มีส่วนทั้งสิ้นเดียขอร้องให้ผมมามีส่วนร่วมด้วย
ผมก็เพียงแค่เอาข้อมูลส่วนตัวให้เดียไปจัดการ
หลังจากนั้นเดียเป็นคนจัดการทั้งหมด ผมมีหน้าที่แค่เซ็นเอกสารเพียงเท่านั้น
ส่วนเรื่องอื่นผมไม่รู้เรื่อง คือเขาประกาศเลยว่าเขาไม่รู้เรื่อง

มณีคนเดียวเดียคนเดียวนี่แหละที่เป็นคนจัดการ
นี่อ้าว ก็ไม่รู้นี่ เขาจะมีโอกาสได้เจอกันตอนไหนเนี่ยสองคนนี้เนี่ย
ก็ต้องไปเคลียร์กันต่อนะต้องไปเคลียร์กันเองนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนางสาววันธนีนะฮะ
ซึ่งอยู่ที่บ้านหมู่บ้านเอื้ออาทรบ้านจันทร์ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็เป็นบ้านแม่ด้วยแม่ของ นางสาววันธนีนะครับ
คือนางสาววันธนีเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กอะนะ
นี่ฮะคุณภูริพัฒน์ก็ไปนะครับ เจ้าหน้าที่เอาป้ายมาติดไว้แล้วนะครับที่หน้าบ้าน
เป็นป้ายข้อความเกี่ยวกับการยึดอายัดทรัพย์เอาไว้ตรวจสอบตามพรบฟอกเงินของสภ.เมืองอุดรธานีนะฮะ
ไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะ แล้วก็สังเกตได้ว่าที่บ้านเนี่ยมีการต่อเติมคือถ้าดูจากบ้านหลังอื่นๆในละแวกเดียวกันเนี่ยจะดูดีกว่าบ้านหลังอื่น
แต่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กบ้านหลังเนี้ยนะครับ ได้เจอกับเพื่อนบ้านนะที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ทุกคนบอกว่าตกใจมากกับข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่า พอมารู้ว่าอ้าวนี่เดียที่คือแม่มณี คือตกใจกันหมดนะครับเพราะว่า เดียเองก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เป็นเด็ก
เป็นคนที่นิสัยดีพูดเพราะมีน้ำใจกับทุกคนแล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไปทำแชร์ลูกโซ่หลอกลวงคนอื่น
เวลาที่มาที่บ้านก็ เห็นขี่รถจักรยานยนต์คันเดิมมานะเวลาที่มาบ้านหลังนี้นะ ล่าสุดก็เห็นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย

กฎหมายนะคะทาง ดี เอส ไอ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ดี เอส ไอ จะมีการประชุมกันในวันที่หกพฤศจิกายนนี้แล้ว

เสียหายสี่พันกว่าคนมาให้ปากคำเพิ่มเติมดังนั้นแน่นอนสิ่งที่ผู้เสียหายต้องถามก็คือ

จะได้เงินคืนไหมจะได้เงินคืนเมื่อไหร่ได้เท่าไหร่
ครบไหมจะได้คืนไหมเนี่ยก็ต้องรอรอขั้นตอนตามกฎหมายค่ะถ้าแม่มณีถูกสาร

ก็จะมีการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ของแม่มณีขายท่อตลาด
แล้วก็มาแจกแจงเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหาย
ก็ต้องไปดูว่าณตอนนี้แม่มณีมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่บ้าง
เพียงพอที่จะมาชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหายโอ้โห

หรือว่าที่สุดแล้วเมื่อคดีสิ้นสุด
ไอ้ทรัพย์สินต่างที่ไปตามยึดตามอายัดมาได้เนี่ย

มีการยักย้ายถ่ายเทไปก่อนหน้านี้ไหม
เพราะว่ามีรายงานข่าวว่ามีการถอนเงินออกไปแล้วบ้างบางส่วน
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้ค่ะว่าณตอนนี้
ทรัพย์สินของแม่มณีที่ตกเป็นผู้ต้องหา
มีอะไรบ้างมูลค่าประมาณเท่าไหร่
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูเลยนะคะ
ทรัพย์สินที่ตำรวจยึดมาได้แล้วเนี่ยเป็นรถหรูสามคัน
ทะเบียนทฐานยยักษ์สี่สี่หนึ่งศูนย์กรุงเทพ
ราคาประมาณสองล้านเก้าแสนบาท
ประมาณสามล้านสองแสนบาท
แล้วก็เนี่ยค่ะมีรถที่เป็นรถไฟฟ้าค่ะ ราคาหนึ่งแสนบาทด้วยนะคะ รถไฟฟ้าเนี่ยเขา อืม
ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี ทีเนี้ยค่ะ อาคารพาณิชย์ต่างๆ ที่เป็นชื่อของแม่มณีเนี่ยนะ
รวมแล้วเนี่ยค่ะมูลค่าประมาณยี่สิบสองล้านกว่าบาท

บัญชีเงินฝาก ธนาคารสองเล่มยอดเงินประมาณแปดล้านบาท
รวมแล้วทรัพย์สินที่ตำรวจตรวจสอบได้ณตอนนี้นะคะ
รวมแล้วประมาณสามสิบล้านบาท
แต่ก็ยังมีทรัพย์สินในส่วนของแม่ของแม่มณีนะ
ตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าทรัพย์สินของแม่ของแม่มณีเนี่ย
มันเกี่ยวข้องจากการได้มาซึ่งแชร์ลูกโซ่นี้หรือเปล่า
นี่ไม่รวมที่อยู่ในชื่อของนายเมธีอีกนะแฟนนุ่มนะก็ต้องไป
ไล่กันว่าเออตกลงแล้วใครจะผิดไม่ผิดอย่างไรมีทรัพย์สินขนาดไหน
แต่ถ้าแยกเลยนะอันนี้คือที่อายัดได้นะขณะนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าแยกเลยนะว่า นางสาววันธนีหรือว่าแม่มณีเนี่ย
ตั้งแต่ที่เขาเริ่มปรากฏตัวให้ผู้คนรู้จักแล้วก็มีโครงการออมเงินกับแม่มณีเนี่ย
หรือว่าแชร์ลูกโซ่แม่มณีเนี่ยได้ดอกผลถึงร้อยละเก้าสิบสามเนี่ย
เขามีทรัพย์สินมีธุรกิจอะไรบ้าง ปรากฏว่าเขามีทั้งร้านทอง
มีธุรกิจความงามปลาร้าก็มีนะ
ทำหนังทำละครอะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับเนี่ยฮะอ่าถ้าเป็นร้านทองเนี่ย
เขามีเขาจดทะเบียนบริษัทเลยนะบริษัทห้างทองแม่มณีสองศูนย์หนึ่งเก้าจำกัด
ไม่รู้ว่าร้านไหนขายจริงไม่ขายจริงอะไรยังไงอะแต่เอาเป็นว่าที่ไปตรวจไปค้นแล้วเจออะ
ไปเปิดห้องเอาไว้หลังบ้านอะค่ะอ่าแล้วก็เป็นทองชุบทั้งนั้นอะใช่นี่นะฮะ
มีห้างหุ้นส่วนจำกัดปลาร้าแม่มณีนี่นะ จดทะเบียนเอาไว้ด้วยนะครับ
มีหุ้นส่วนอยู่สามคนนะนางสาววันธนีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
มีห้างหุ้นส่วนจำกัดมณิลาช็อปอันนี้ก็เอาไว้ทำพวกเครื่องสำอาง
เครื่องใช้เสริมความงามอุปกรณ์เครื่องมืออะไรต่างนานา
เปิดตัวแล้วมีการเชิญดาราดังมาร่วมงานก็คือผลิตภัณฑ์ของเขาอันนี้แหละ
นี่คือก็เปิดจดทะเบียนอะไรไว้นะครับแต่ว่าจะทำจริงไม่ทำจริงอะไรยังไงเนี่ยอันนี้เขาต้องไปสืบสวนขยายผลกันต่อนะครับ
วงการบันเทิงนะก็มีพวกจะทำภาพยนตร์ทำละครหรือว่าจะเล่นละครเองเล่นภาพยนตร์เองพวกนี้ก็มีนะครับ ค่ะ
แล้วสุดท้าย นอกจากเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เป็น เอ็ม ซี แล้วเนี่ยก็คือเนี่ยแหละครับ
เปิดโครงการฝากเงินออมบายบัญชีแม่มณีเนี่ย ให้ดอกเบี้ยดอกผล ร้อยละเก้าสิบสามแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาณขณะนี้ครับท่านผู้ชม ครับ อืม ค่ะ
แม่มณีก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับกรณีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เจอว่าเปิดร้านทองซึ่งเป็นทองชุบทองปลอมอะเอา ไว้บังหน้า แล้วก็ให้สัมภาษณ์เรื่องของแม่ขายด้วย ที่ยืนยันว่าไม่เคยจ้างให้ไปหาลูกทีมนะคะ เดี๋ยวมีเสียงของแม่มณีที่ให้สัมภาษณ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ครับ อ่า ครับ อืมครับ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจนำตัวนางสาววันธนีหรือแม่มณีไปตรวจสอบทรัพย์สินที่ยึดมาได้ใช่ค่ะนะฮะไปตรวจสอบที่บ้านที่เช่าเอาไว้นะครับแล้วก็มีการทำลักษณะเหมือนกับร้านทองมีป้ายชื่อว่าเป็นร้านทองแม่มณีแล้วก็เป็นทองชุบหมดเลยอ่ะใช่เธอก็ยอมรับว่าเป็นทองปลอมซื้อมาจากขอนแก่นมาเปิดร้าน

ก็คือช่วงเวลาหลังจากมีผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วเช่นเดียวกัน
ในส่วนของนายเมธีอะค่ะสามีของแม่มณีอะค่ะ
มีการเซ็นมอบอำนาจให้ผู้ชายคนนึงกับผู้หญิงคนนึง
ครั้งนะคะยอดเงินยี่สิบสามล้านบาทนะคะ
ดังนั้นสองส่วนนี้ค่ะตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ต้องตรวจสอบเลยว่าใครเป็นคนถอนเงินใครเป็นคนรับเงินไป
เพราะว่าทรัพย์สินส่วนนี้อาจจะเข้าข่ายเป็นลักษณะของการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน
ในส่วนของแชร์ของแม่มณีด้วยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องทรัพย์สิน
ทีนี้เรามาดูเรื่องของวิธีการนะในการ ทำโครงการออมเงินบายแม่มณี

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปคุยกับผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
เป็นเหยื่อของแม่มณีนะ
ได้คุยกับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่เป็นหนึ่งในแม่ข่าย

หลังจากแม่มณีโพสต์ขายเสื้อผ้าเด็ก
แล้วมีภาพของลูกชายลูกสาวที่หน้าตาน่ารัก
แล้วก็เห็นว่ามีการโพสต์เชิญชวนให้คนมาออมเงินด้วยกัน
เงินเนี่ยจะได้เงินคืนหรือว่าดอกเบี้ยถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างถ้าฝากพันหนึ่ง เมื่อครบจำนวนเวลาที่ตกลงกันไว้ก็จะได้คืน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
คือ ไม่ลังเลเลยเธอบอกเธอไม่ลังเลเลยที่จะโอนเงินไปฝากกับแม่มณี
ว่าใครมาคอมเมนต์ว่าวันนี้มีรับจำนวนกี่กี่บาทอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีคนมาคอมเมนต์นะคะ
ทีนี้เราก็ไปดูว่าคนคนนั้นที่มาคอมเมนต์เนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นซื้อทองเต็มเลยซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยซื้อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเออเขาเขามีชีวิตดีขึ้นจริงคือเขาไม่ใช่หน้าม้าอะไรแบบเนี้ยก็เลยตัดสินใจลงทุนสองเดือนค่ะ
ที่คิดจนเห็นว่าเขามาจัดปาร์ตี้ที่เขาใหญ่อะตอนนั้นอะคือรู้สึกว่ามันมันจริงแล้วแหละเพราะว่าคนมาเยอะมากเลยค่ะ
แบบเยอะจริงๆอะค่ะมันคงไม่ใช่หน้าม้าทุกคนนะคะ ใช่ก็คือคนที่ลงทุนแล้วได้เงินจริงๆเขาก็ไปร่วมปาร์ตี้กันที่นั่น
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันรอช้าไม่ได้แล้วมันต้องรีบลงทุนณขณะที่คนเขากำลังแบบได้กันจริงๆอะไรแบบเนี้ย
การที่ได้ผลตอบแทนคืนนะคะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้จริง ได้ภายในวันที่เราลงอย่างเช่น เราลงวันที่หนึ่งพฤษภาหนึ่งมิถุนาเราก็ได้เงินเลย
เพราะว่าเขาจะไล่โอนเงินแบบไม่หยุดเลยค่ะวันหนึ่งก็จะโอนเยอะอะไรแบบนี้
นี่คือน้องคนนี้บอกว่าไอ้ตอนแรกมันได้จริงแต่มันก็เหมือนกับทุกคนคือตอนแรกมันได้จริง
ใช่ทุกคนเป็นแบบนั้นหมด แต่หลังๆเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มจากช้าก่อนพอช้าแล้วทีนี้ก็เริ่มไม่ได้ ค่ะ
แต่ด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยมันได้ไง ก็ยังเชื่ออยู่ก็ยังเสี่ยงยังใส่เงินไปใส่เงินไปนะครับ
แต่ตัวเธอเนี่ยพอเห็นว่าได้แล้วเนี่ยไปมีลูกทีมอีก จากฝากกลายเป็นแม่ข่าย ใช่ไง
ก็เลยไปชวนคนอื่นมาด้วย ค่ะ ร้อยสามสิบคน เนี่ยน้องคนนี้นะน้องเอเนี่ยนะฮะร้อยสามสิบคน
รวมแล้ววงของเธอนะ หกร้อยล้านบาท เนี่ยมันไม่รู้นะเอาเป็นว่าเธอบอกกับทีมข่าวของเราเนี่ย
ที่ไปคุยด้วยเธอบอกว่าในวงของเธอเนี่ยที่มีกว่าหนึ่งร้อยสามสิบคนสูญเงินไปร่วมหกร้อยล้านบาท
ทีนี้ ที่สังคมมองว่า อะ มันผิดแน่นอนแชร์ลูกโซ่แบบนี้นะครับ
แต่มันก็ไม่ได้เป็นความผิดของแม่มณีเพียงคนเดียวค่ะบรรดาแม่ขายทั้งหลายเนี่ย
มันก็ไม่แพ้กันอะมันก็หักหัวคิวเหมือนกันอะ ใช่ไหม เธอยอมรับว่าเธอก็มีส่วนผิด ใช่ค่ะ
ไปชักชวนลูกข่ายมาแชร์ลูกโซ่กับแม่มณีมาออมเงินกับแม่มณี
แต่อยากให้สังคมแยกด้วยมองเจตนาเป็นตัวบุคคลเป็นคนไป
อย่างเธอเนี่ยเธอเป็นแม่ทีม มีส่วนรู้ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับกระบวนการโกงของแม่มณี
เธอเป็นแม่ทีมก็เป็นแม่ทีมตามความซื่อตามหลักการที่เห็นแม่มณีเขาทำ
แล้วเธอก็เพิ่มหาลูกทีมเข้ามาแล้วก็มีการ หักเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไปแต่เธอไม่ได้มีส่วนที่จะ
เธอก็สูญเงินไปส่วนตัวเธอเองเนี่ยเก้าแสนนะแล้วเธอก็เอาเงินส่วนตัวไปชดใช้ลูกข่ายไปยี่สิบเอ็ดคน
ยังเหลือที่กำลังเจรจากันอยู่สิบเก้าคนเจตนาของเธอแค่ต้องการได้ดอกเบี้ยมาเก็บมาออมไว้
อยากให้ลูกขายของเธอได้เงินเหมือนกับที่เธอได้ก็เท่านั้นเอง เธอไม่ได้ตั้งใจโกง
ถ้าคุณจะมองว่าแบบเราโง่หรือว่าเราโลภอะไรแบบเนี้ยก็อยากให้มองว่าตัวแม่มณีเองก็สร้างความน่าเชื่อถือแบบสุดๆเหมือนกัน
คือมันประกอบกันด้วยค่ะถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมดาแบบไปโพสต์เชิญชวนให้ให้ดอกเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีแบบ ใช้ชีวิตธรรมดาชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่มีใครลงหรือว่าอาจจะมีคนลงแต่ก็อาจจะน้อยอะค่ะแต่พอมันเป็นแม่มณีไงมันมีธุรกิจมันมีอะไรแบบที่ลงเฟซมาให้ดูอะ
มันดูแบบว่ามันจริงมันรวยเนอะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รับผิดชอบค่ะ
เรื่องดำเนินคดีอะค่ะก็ไม่น่าจะเขาไม่น่าจะรอดพ้นอยู่แล้วเรื่องดำเนินคดีเขาต้องโดนด้วย
แต่เรื่องเงิน ทรัพย์สินที่ทรัพย์มาได้อะไรแบบนี้ก็ต้องแบบกระจายคืนพวกเราก็ต้องกระจายคืน
ไม่อยากให้แบบติดคุกชดใช้แล้วหายกัน
นางสาวเอคนนี้ก็บอกว่ายอมรับว่าไปเป็นคนไปเชิญชวนคนอื่นให้มาร่วมลงทุนจริงๆ เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้โอ้โหตั้งใจจะไปร่วมโกงอะไรกับแม่มณี ครับ อืม
ครับแค่หากจะอยากจะให้คนอื่นเนี่ยได้ดอกเบี้ยเหมือนกับที่เธอได้เธอบอกว่าเธอไม่ได้หักเยอะนะถ้าเทียบกับมะนาวจะมะนาวได้ใช่ไหม
ขายที่เป็นข่าวคนแรกเลยเนี่ยมะนาวเนี่ยเขาหักเอาไว้เยอะเหมือนกัน ใช่แล้วก็ให้ลูกทีมอะได้ไปห้าสิบ มะนาวหักสี่สิบสาม
แต่ว่าในส่วนของนางสาวเอคนนี้เธอบอกว่าเธอหักไว้แค่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลูกทีมได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เยอะกว่ามะนาว
ใช่เธอบอกเธอไม่ได้หักเยอะแล้วก็ลูกข่ายของเธอเนี่ยบางทีก็ไปหาลูกข่ายคนอื่นต่อต่อกันเป็นทอดด้วยนะ
ปัญหามันเกิดอย่างนี้ไง วงมันถึงใหญ่มากขึ้นเรื่อยคือ ลูกขายของเธอมีสี่สิบคน
แล้วสี่สิบคนนี้ไปหาลูกข่ายคนอื่นต่อกันไปเป็นทอดทอด แล้วหักดอกเบี้ยต่อต่อกันไปเป็นทอดทอด
มันก็ลดลงไปเรื่อยไง ใช่ลดทอนไปเรื่อยแบบนี้ก็เลย
ทุกคนก็รู้สึกว่าตัวเองได้ไงจะได้มากได้น้อยเท่านั้น
ผู้เสียหายก็เลยเยอะครับแล้วนางเสาเอคนนี้บอกว่ามันมีข้อมูลที่เขาสงสัยก็คือทำไมฮะ
ต่อเดือน ใช่เธอบอกว่าเหมือนกับกลุ่มออมเงินกลุ่มนี้ เฮ้ยนี่ให้เยอะกว่าแม่มณีอีกนะ
ครับ มันไปเชื่อมโยงกับกลุ่มของแม่มณีหรือเปล่าอันนี้เธอสงสัยนะ
ถ้าท่านผู้ชมดูจากเนี่ยแผนผังเนี่ยที่ทีมข่าวเราทำให้เห็นเนี่ย
ก็คือเธอรู้สึกว่าแม่มณีเนี่ยมีใครอยู่ต่อจากแม่มณีอีกหรือเปล่า ถูกต้อง
มณีส่งให้ใคร หรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า ต้นทาง
เหมือนแม่มณีอะเป็นแม่ข่ายหรือเปล่านึกออกป่ะเพราะว่าต้นทางอะ
ทีเก้าเก้าเก้าบ้านตุนทองดอกเบี้ยตั้งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ แล้วแม่มณีถ้ามาหาลูกทีมต่อแล้วให้เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
แม่มณีก็ได้ส่วนต่างตั้งเยอะ แล้วคนอื่นก็ต่อลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย
ใช่ไงเพราะว่าที่เธอสงสัยแบบนี้นะคะเพราะว่าทีเก้าเก้าเก้าบ้านตุนทองเนี่ยค่ะ
กลุ่มนี้เกิดขึ้นพร้อมกับกลุ่มแม่มณี แล้วก็โอนเงินช้า ช่วงเวลาเดียวกัน ครับ
อ่า ปิดกลุ่มช่วงเวลาเดียวกัน ในกลุ่มของแม่มณีเริ่มโอนเงินช้า อ๋อเหรอ
เริ่มมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยประมาณวันที่สิบตุลาคมใกล้กันเลย
กลุ่มบ้านตุนทองทีเก้าเก้าเก้าก็เหมือนกัน แล้วทีเก้าเก้าเก้าเนี่ยปิดกลุ่มไปสิบเจ็ดตุลาคม
มันช่วงเวลาไล่เลี่ยใกล้เคียงกันมากกับกลุ่มแชร์แม่มณีค่ะ ครับ
เราลองกระจายความเสี่ยงไปหาทีเก้าเก้าเก้าดูอย่างน้อยแบบว่าถ้าบ้านใดบ้านหนึ่งล้มไปก็ยังจะเหลืออีกอีกอีกบ้านหนึ่งไว้เป็นที่พึ่งอะไรแบบนี้
เราก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นเราไปลงทุนกับทีเก้าเก้าเก้าเราก็ยังไประดมทุนกับลูกค้าเรามาอีก
แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าลูกค้าคะตอนนี้มีนายทุนใหม่แล้วนะคะให้ดอกเบี้ยสูงเราก็ไปให้ดอกเบี้ยลูกค้าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดอกเบี้ยต่อเดือนจะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็จะมีการสมนาคุณด้วยทองคำ
มีการสมนาคุณด้วยด้วยด้วยตัวเงินเป็นค่าแนะนำอะไรพวกเนี้ยด้วยค่ะก็แล้วก็แบบโปรของทีเก้าเก้าเก้าอะ
มันไม่แบบ มันไม่เป็นมาตรฐานนะคะมีโปรใหม่ ๆ มาเรื่อยเลยแบบ มีแสนนึงแจกเงินด้วยเท่านู้นเท่านี้
แล้วแต่อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าตัวแม่มณีก็มีปัญหาในช่วงนั้นเหมือนกันคือบอกว่าขอจ่ายเงินช้านะอ้างแอดมินทำงานไม่ทัน
ระยะเวลาที่เขามีปัญหาคือโกงเนี่ยมันใกล้ๆกันเลยอะค่ะ ห่างกันแค่เจ็ดวันเองแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง อืม อืม
หมายเลขบัญชีของสามีอะค่ะ คุณเมธีชินภาเนี่ย มันขึ้นต้นด้วย ศูนย์ห้าเจ็ด ซึ่ง ศูนย์ห้าเจ็ดอะค่ะ มันเป็นรหัสสาขาของธนาคารแบงก์สีเขียว
แล้วตัว ที เก้าเก้าเก้า ก็ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ห้าเจ็ด ไทม์ไลน์การเปิดบัญชีของเมธีชินภา จะเป็นช่วงเดียวกันกับที่เมธีชินภากับวันธนีทิพเวศเนี่ยหรือแม่เดียเนี่ยนำเงินพวกเราไปลงทุนกับ ที เก้าเก้าเก้า อืมก็จะเป็นช่วงที่เขาเปิดบัญชีพอดี
อืมเรื่องของ การเปิดบัญชีมันไปสอดคล้องกันอย่างที่เธอให้ข้อมูลนะคะว่าบัญชีของกลุ่ม ที เก้าเก้าเก้า เนี่ยเป็นบัญชีที่เปิดในจังหวัดนครปฐมเพราะว่าเลขบัญชี ตัวหน้าเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้ว่าพื้นที่ไหนยังไงแล้วบัญชีของแฟนหนุ่มของแม่มณีอะค่ะนายเมธีชินภาก็เป็นบัญชีที่เปิด ครับอืม ครับ

หลังจากย้ายบ้านไม่ได้เอาของพวกนี้ไปด้วย ส่วนเรื่องแม่ข่ายเธอก็ยืนยัน
เธอบอกว่าเขาไปทำกันเองเธอไม่เคยจ้างให้ไปหาลูกทีมแม่ขายลูกขายลูกทีมอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวฟังเสียงนะครับที่เธอพูดเอาไว้นะฮะ
ถ้าเกิดเดียหาลูกค้าได้หนึ่งแสนบาทเดียจะได้เปอร์เซ็นต์สามพันบาทต่อหนึ่งแสนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราทำแรกๆเราก็ลูกค้าไม่ถึงแสนหรอกห้าหมื่นไปหมื่น
แต่พอคนได้ชาวบ้านบอกต่อกัน

แล้วบางคนก็ส่งเราเยอะขึ้นจากส่งเราแค่
เขาก็ไปเป็นนั่นแหละค่ะแม่ทีม

เขานะคะแบบใครไปหาแม่ชีมาได้เยอะ

เราไม่มีการโฆษณาทั้งสิ้นเลยดูได้เลยคลิปนี้ไม่มีการโฆษณาหาแม่ชีเลย เป็นทองปลอมที่หนูทำไว้นานแล้ว แต่คือหนูไม่ขนไปเพราะหนูจะขนไปทำไม

ขอนแก่นมา ถ้าถามว่ามีร้านส่งทองทุกคนเขาก็ไปซื้อมากันอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ ซื้อมากันอย่างเงี้ยมันเป็นลายทองจริงหมดเลย เวลาเราให้ลูกค้า
ดูใช่ไหมหนึ่งสลึงนี่แบบไหน

ค่ะ เป็นกิโลกรัมเป็นต่อวงนะเป็นวง บล็อกเดียวกันหมดค่ะ ใช้ใช้บล็อกเดียวกับทองจริงไหม ค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้ค่ะในส่วนของแม่ข่าย
ก็มีแม่ขายหลายคนก็เริ่มทยอยออกมาให้ข้อมูล
ว่าเป็นแม่ข่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง
ก็อยากจะให้คนอื่นได้ดอกเบี้ยได้เงินกันเยอะ
แต่ว่าเรื่องนี้เอาจริงเลยนะคุณผู้ชมเริ่มไปต้นเรื่องเลยอะ
มันเปิดเผยจากมะนาวเลยนะ เริ่มจากมะนาวเลยนะ อ่าใช่
ซึ่งมะนาวเขาก็เลยบอกว่าอ้าวนะตอนนี้
หนูเองก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะนางสาวจุธาทิพย์นิ่มนวลเนี่ยค่ะ
มะนาวที่โด่งดังจากที่เป็นเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวเท
ไม่ไปร่วมงานแต่งงานเนี่ยนะแล้วหน้าเธอก็สวยขึ้นเรื่อย
แล้วเธอก็เริ่มทำงานอย่างอื่นแล้วเธอก็เป็นแม่ขายแชร์แม่มณีด้วย
มีผู้ชายไลฟ์เฟซบุ๊กกรีดหน้าใช่ไหม

เล่นแชร์กับมะนาวแล้วมะนาวเขาบอกว่าไม่ใช่แชร์ฉันฉันก็เล่นกับมณี
ตอนนี้มณีโดนจับแล้วแล้วมะนาวอยู่ไหน
เราก็เลยเข้าไปดูเฟซบุ๊กของมะนาว
นะคะ หยุดเคลื่อนไหวไปตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน

ใช่แต่แต่นักข่าวของเราบอกว่าเหมือนโพสต์ล่าสุดมีนะ
มีวันนี้เลยอะโพสต์ว่าเวลาช่วยเอาคนออกไปจากชีวิตเราเอง
อย่างนี้เหมือนกับเวลาจะเอาคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเราเอง

ล่าสุดเลยนะนักข่าวของเราเพิ่งส่งมาให้ดู ครับ
แล้วก็ไปที่บ้านบ้านมะนาวอยู่ราชบุรีนะคะ
ไม่เจอมีรถเก๋งจอดอยู่สองคันมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันหนึ่งนะคะ
ก็ไปคุยกับญาติของมะนาวญาติบอกว่ามะนาวอยู่บ้านตลอดครับ
ไม่ได้ออกไปไหนแต่วันที่นักข่าวไปไม่อยู่ไปทำธุระ
แม่มณีโดนจับมะนาวก็รู้แล้วแหละ
ก่อนหน้านี้มะนาวก็ไปแจ้งความเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่าไปแจ้งความไว้ที่ไหนยังไงแจ้งความเรื่องอะไร
เพราะมะนาวเองก็ยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
แต่คนที่ไปแจ้งความกับมะนาวก็มี
ใช่ค่ะที่ราชบุรีก็มีผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้เยอะ
เท่ากับว่าเรื่องนี้ต้องรอความคืบหน้า
แต่ทีนี้พวกร่วมขบวนการที่มีเปิดเผยมาล่าสุด
จากชุดสืบสวนที่เป็นข้อมูลทางการสืบสวนที่เราได้มานะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าก็ปรากฏว่า
วันนี้ตำรวจได้เชิญญาติคนสนิทคนหนึ่งของนางสาววันธนี
มาให้ข้อมูลนะครับหลังจากทราบว่าทั้งคู่สนิทกับญาติคนหนึ่งนะ
แล้วก็ติดต่อหากันหลังถูกออกหมายจับ
ซึ่งพยานคนนี้บอกว่าเมื่อยี่สิบหกตุลาคม
ได้มาส่งพ่อเลี้ยงของนางสาววันธนีที่ป่วยที่บ้านพัก
แล้วก็ได้รับการติดต่อจากนางสาววันธนี
บอกว่าตอนนี้มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ชนบุรีขอให้มาเจอที่หมู่บ้านนี้หน่อย
พอไปถึงนะครับก็ไปเจอนางสาววันธนีอยู่กับนายเมธี
และทหารเรือนอกราชการคนหนึ่ง แล้วก็ภรรยาอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับ
หลังจากนั้นช่วงยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าตุลาคม พยานคนนี้บอกว่า
เห็นนางสาววันธนีกับนายเมธี ไปอาศัยอยู่ที่บ้านพักอีกหลังหนึ่งแล้วไปอยู่ที่พลูตาหลวงอำเภอสัตหีบแล้ว
อันนี้ตอนที่ไปจับที่ ป้าบาเบอร์อันนี้เป็นร้านบาเบอร์ที่สัตหีบ
เมื่อวานตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งไปควบคุมตัว
ทีมข่าวของเราบอกว่าตลอดเวลาที่นางสาววันธนีกับนายเมธีถูกออกหมายจับนะครับ
ชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่าทหารเรือนอกราชการคนนี้นี่แหละ
เป็นคนคอยช่วยเหลือค่ะนะทั้งเรื่องการเอาทรัพย์สิน
อย่างเช่นรถยนต์ไปจอดซ่อนตามจุดต่างพาไปหนีตามจุดต่าง
และระหว่างนี้มีหลักฐานเป็นแชทไลน์นี่ฮะจะเห็นว่ามีการแนะนำว่า
ก็ ให้เอารถไปจอดที่ไหนให้เอาผ้าคลุมไว้ด้วยเนี่ย
ตอนนี้ยังไปไม่ถึงใกล้ถึงแล้ว แต่ถ้ามาถึงก็ยังคุยไม่ได้เนี่ยนะ
ก็มีการถามว่าคนที่เขาช่วยเหลือเนี่ยเรื่องรถเขาบอกว่าจอดกับเขาไปก่อนก็ได้
ที่โกดังของลุงคนนึงเนี่ยก็โกดังเนี่ยมันเต็มหมดเลยเนี่ย
งั้นก็จอดไว้แล้วก็หาผ้าคุมไว้นะอย่าให้ใครเห็น
เหมือนให้คนนี้เขามาช่วยคอยช่วย
เป็นทหารเรือนอกราชการคนนี้เนี่ยคือเขามีหลักฐานว่าคอยช่วยเหลือหมดเลย
ค่ะนะครับซึ่งตำรวจก็บอกนะฮะชุดสืบสวนบอกว่า
ความจริงตอนที่รู้ตัวว่าซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับ ได้
พยายามจะเข้าไปจับกลุ่มแล้วรู้แล้วแต่ว่าเข้าไปไม่ถึง
เข้าไปไม่ถึงเพราะทหารเรือนอกจากการตรงนี้คอยช่วย
คอยช่วยย้ายนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดแต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ไปควบคุมตัวได้
แล้วก็มีข้อมูลการคุยไลน์ระหว่างแม่มณีกับคนสนิทด้วยนะเหมือนกับบ่นอะ
ว่าไม่เห็นออกหมายเรียกอะไรเขาเลย
อยู่ก็ออกหมายจับเขาเลยแล้วบุกเข้ามาจับเขาเลย
ทำไมตำรวจไม่ทำตามขั้นตอนเลยอะไรแบบนี้ก่อนที่จะถูกจับอะนะ
หรือว่าบ้านอาคารพาณิชย์ซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนมีเรื่องตั้งนานแล้ว
จะมาอายัดได้ยังไงเนี่ยนะ อ่าครับ นะคะ